ผสมพันธุ์ตา โคบ้านโคบ้านนิยมโคไทยเหมาะสมเลี้ยงได้ไม่ลำบาก
คณะท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์พัฒนาโพธาไม่ต้องไปคิดนำเข้า รัฐบาลก็ยังประกันราคา